รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เผยเคล็ดลับการทำเงินจากเหล่าเศรษฐีของย่างที่สร้างเงินล้านได้ในเวลาแค่ปีเดียว
สามเดือน จับเงินล้าน ออกรถได้ ออกรถได้ วันหนึ่งเอาจริงๆก็เซเซแล้วก็ห้าหกหมื่นประมาณนั้น
ถ้าตีเป็นเดือนนะ เดือนเป็นล้าน
พร้อมเรื่องราวที่รู้แล้วจะต้องอึ้ง ที่ดินก็ต้องจำนองหมดทุกอย่าง
เรียกว่าถึงขั้นเคยคิดจะ ฆ่าตัวตายครับ จริง และต้องทึ่ง
ตอนนั้นอะเป็นหนี้เยอะขนาดไหน สิบล้านครับ สิบล้าน
จากหนุ่มผู้เคยติดหนี้เป็นสิบล้านจนคิดฆ่าตัวตาย
แต่สุดท้ายปลดหนี้ได้ภายในเวลาแค่หนึ่งปี
ด้วยธุรกิจย่างให้ของเขา ย่างให้หมูกระทะไม่ต้องย่างเอง
ย่างให้ครับ และมาลุ้นเป็นผู้โชคดี
ที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง คือใครซื้อแฟนชายแล้วบอกว่าดูรายการเศรษฐี
ป้ายแดงลดไปเลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แจกหนักแจกจริง ทำก่อนรวยก่อน
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ

ยังมาช่วยเปิดรายการอีกเจ๊ เออ หนูเหรอ เอ้า

ขอต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย

เพราะวันนี้ครับเรามีธุรกิจเป็นชาย
ย่างให้มาแจก ว้าว

เพียงแค่คุณดูรายการเศรษฐีป้ายแดงของเราวันนี้
มีแต่รวยรวยรวยรวย

นี่คืออาหารย่างที่สร้างคนให้เป็นเศรษฐี

นี่น้องตองครับยังงงอะไรอยู่ไม่ทราบ
จะทำให้เรารวยเป็นเศรษฐีได้จริงเหรอคะ

สร้างเงินล้านจากของย่างนี้ได้เหมือนกัน
เรามาดูของย่างจากเหล่าเศรษฐีร้านแรกกันเลยดีกว่าครับ
ผมอยู่ที่จังหวัดราชบุรีแล้วอยู่ที่ทวีชัยฟาร์มฟาร์มจระเข้แบบครบวง

เกือบจะต้องปิดตัวลงนะเพราะพิษเศรษฐกิจนะครับแล้วยังไงชีวิตเขาพลิกผันครับจากร้ายกลายเป็นดี
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเจ้าตัวนี้

มันบอกไม่ถูกว่ามันจะหมูหรือมันจะไก่
มันนึบกว่าไก่นิดนึง

อร่อยครับติดใจครับได้มาซื้อบ่อย

แต่สามารถทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นเศรษฐีได้
ดีกว่า
ถามหน่อยไม้นึงอะไม้ละยี่สิบบาทเอง
มันทำให้พี่กลายเป็นเศรษฐีได้ยังไงครับ
แต่เท่านั้นไม่น่าจะพอที่จะเป็นเศรษฐีหรอกมั้ง

วันหนึ่งละร้อยถึงสองร้อยโล

คูณเข้าไปกับ๑๕๐บาท

เป็นตัวที่แบบเป็นจราเข้หันตัวใหญ่อะ

ตัวเริ่มต้นจากราคา หนึ่งพัน บาทถึง สามพัน บาท
วันหนึ่งเอาจริงก็เซแล้วก็ห้าหกหมื่นประมาณนั้น

คือจราเข้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยถูกไหมครับพี่สิ

ไอ้ตัวใหญ่อย่างนี้ทานได้ไหมครับ

สองปีครึ่งถึงสามปีกำลังดีเลยครับ
ช่วยพาไปดูแบบตัวเป็นเลยได้ไหม?

พี่สิทธิชัยครับครับในนี้คือ

เป็นจราเข้ตัวน้อยตัวเล็ก

จะให้มาดูเพื่อสินค้าจากจราเข้
นี่แหละครับ โอ้จระเข้ตัวตัวหนึ่งเห็นสร้างรายได้ให้กับพิสิทธิ์ ทุกส่วนจริงๆเห็นบอกว่าจระ ใช่
เข้นะพี่สิทธิ์มันเคยให้เงินกับพี่ก็คือ
สร้างรายได้กับพี่เนี่ยตัวหนึ่งเท่าไหร่ โอ้เป็นหมื่นนะแล้วเห็นบอกว่ามันราคามันตกเหรอ ตัวหนึ่งมันก็หลักหมื่นครับ ใช่ราคาตก
ตัวละหมื่นเหลือเท่าไหร่ครับ จากตัวละหมื่นนี้อาจจะเหลือสักตัวพันกว่าบาท

ตัวละหมื่นเหลือตัวละพันกว่าบาท ตอนนั้นเป็นไงบ้างครับ ใช่ โอ้โหเครียดมากครับ
จากจุดเริ่มต้นที่ยืมเงินคุณพ่อมาหนึ่งล้านบาท
เพื่อนำมาลงทุนกับธุรกิจขายพ่อแม่พันธุ์จราเข้
ซึ่งในขณะนั้นคาดว่าจะสร้างรายได้ให้กับคุณสิทธิชัย
ได้ถึงสิบล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียว

เพราะพิษเศรษฐกิจทำให้ราคาจราเข้ตก
ขาดทุนอย่างย่อยยับยอดขายลดลงเป็นสิบเท่าเลยล่ะครับ
จราเข้เราจับมาแล้วแต่เราขายไม่ได้
แล้วก็รอหวังน้ำบ่อหน้าไปเรื่อย
เผื่อเขาจะมาซื้อจราเข้ก็ไม่มีใครมาซื้อเลย
จะซื้อข้าวกินอะไรกินเรายังแทบจะไม่มีเลยอะ

ทุกอย่างคิดถึงไม่อยากจะมีชีวิตอยู่เลยนะ

เพราะมันทำอะไรไม่ถูกเรานั่งคิดทุกวันสองวันสามวัน
พูดง่ายว่า ไม่รู้จะทำอะไรจะเดินต่อแบบทางไหน
เพราะเราไม่เคยเพราะเราเกิดมาคือเราทำจราเข้มาตลอดเลย

เราเลยเอาจระเข้ตอนที่เราจับมันมาตอนจับขนย้ายมามันโดนทับตายเงี้ย
เราก็จะให้ลูกน้องทำเอาหนังไว้ออกไว้

ลองดูที่ว่าลองย่างขายหน้าฟาร์มดูว่ามันจะเกิดเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเห็นบอกว่าไม่ได้ขายแต่เนื้ออย่างเดียว

สามารถเอาไปสร้างรายได้ได้หมดทุกส่วนเลยเหรอครับ

หัวจราเข้เราทำสำเร็จสำเร็จรูปแล้วฟอกอย่างดีติดดวงตา
ลงมันอย่างดีติดแป้นไม้อย่างดีปุ๊บเราขายชุด
ห้าร้อย อุ้งมือหน้านี่เราก็จะทำพวงแจอุ้งละสอง
ขาหลังนี่เราก็จะเอาไปตุ๋นขาเดียวก็ประมาณร้อยห้าสิบบาท
เอาช่วงสันหลังนี่เราก็จะไปฟอกทำเพื่อเข็มขัดได้

ถ้าหนังเป็นท้องนี่ถ้าหนังสวยเลยเนี่ย
เราก็จะทำเป็นเพื่อกระเป๋าใบหนึ่งก็สี่พันห้าพันแล้วแต่
แล้วผลิตภัณฑ์หลักก็คือเนื้อจราเข้
จราเข้ตัวนึงเนี่ยเอาไปเฉือนเอาไปทำเป็นเนื้อเนี่ยได้สักกี่กิโลกรัมครับ
ถ้าจระเข้ไซส์ประมาณสองปีครึ่งถึงสามปีนี้ก็ประมาณสักหกโลเจ็ดโล หกโลเจ็ด
โลที่จะได้เป็นเนื้อออกมาบริโภคกัน
บอกว่ากิโลกรัมละ กิโลกรัมละร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบบาท
พอมาแยกส่วนขายแบบนี้แล้วเนี่ย
จราเข้ตัวหนึ่งเนี่ยมันจะมีมูลค่าอยู่ที่สักประมาณเก้าพันกว่าบาท
ถึงประมาณสักหนึ่งหมื่นบาทแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดแล้วกันว่ากันแบบนี้
ก็กลายเป็นว่าจากตอนที่จราเข้ราคามันตกต่ำเหลือตัวละพันครับ
พอมาแยกขายแบบครบวงจรครับ
ก็ทำให้จราเข้ทั้งตัวมันมีมูลค่าเกือบหมื่นได้เหมือนเดิม

คือการพลิกจากวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส

สุดท้ายกลับมาประสบความสำเร็จได้จนกลายเป็นเศรษฐีแบบนี้ครับ
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณพี่สิทธิชัยมากนะครับ

ดูก่อนรวยก่อน
เป็นยังไงอึ้งกันไปเลยล่ะสิ
ต้อง ต้องอึ้งจริง
แต่เรื่องของเรื่องเขาสร้างเงินล้านได้จริงนะ
เรียกได้ว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาสจริงฮะ
อีกทีนะใครที่สนใจนะครับคุณผู้ชมครับ
เพื่อจะสั่งมาชิมมากินก็ได้เหมือนกัน

นี่เลยครับอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคุณผู้ชมนะ
ลองไปกันตามที่อยู่ที่เราขึ้นไว้ให้รวมไปถึงหมายเลขโทรศัพท์ด้วยนะครับ

ใช่แล้วค่ะแต่ถ้าคนที่เขาไม่ได้ทำฟาร์มแบบเกษตรประสุทธิ์แบบนี้
เขาจะสร้างเงินจากของย่างยังไงคะ
พี่ได้เชิญเจ้าของร้านปลาหมึกย่างเจ้านี้มาแล้ว

สวัสดีครับ
กับคุณเก่งและคุณตานนะครับ
จากร้านทะเลย่างจิ้มสะดุ้ง
คู่ชีวิตที่ขายหมึกย่างจนสร้างเงินล้าน

พี่ป้องบอกว่าอดีตคู่ชีวิต

คือการหย่าร้างกันไม่ได้หมายความว่าเราจะทำงานหรือธุรกิจร่วมกันไม่ได้ใช่ไหม
แล้วทั้งคู่บอกผมทีเถอะไปไงมาไงครับเนี่ย
ถึงได้เลือกขายปลาหมึกย่างแบบนี้ครับ
เริ่มต้นจากชีวิตวัยรุ่นแล้วครับ มีม็อบ ครับ

ครับผมก็คือเวลามีม็อบคือแปลว่าต้องมีคนมารวมกัน
เราจะต้องไปขายของในนั้น ใช่ครับใช่
ไอเดียดีก็เลยเริ่มจากปลาหมึกย่างเลย
ใช่ครับเพราะคิดว่ามันขายง่ายครับ
เพราะผมหนึ่งผมเคยเป็นลูกจ้างมาก่อน
ครับ อ่า แล้วก็มาเริ่มต้นขายเองที่ม็อบเลย
ตอนที่เริ่มต้นครั้งแรกลงทุน สี่พัน ห้าพัน แต่ว่า
ก่อนนั้นยังเป็นลูกจ้างร้านเขาแล้วเอาเงินที่ไหนมาลงทุน
ยืมกู้ขายกลับมาครั้งแรกได้กำไรเท่าไหร่
จะขายได้ประมาณหมื่นสองหมื่นสามครับ โอ้นี่ เป็นเท่า อุ้ยเยอะนะ

ใช่ครับ แล้วตอนนั้นเราไปหาวัตถุดิบจากไหน
ทะเลไทยเจริญกรุงจะมีเจ้าประจำที่ของดี
แล้วขายเนี่ยไม้ละเท่าไหร่ล่ะครับ ในยุคนั้นใช่ไหม
ในยุคนั้นสามห้าสามไม้ร้อยครับ ผมจะขายแค่สอง โหถูกมาก
อย่างนะยุคตัวนี้ตัวนี้อ่าครับผมแล้ว แล้วอันนี้มันคืออะไร
อันนี้มัน ด้านเนื้อเลย คือด้านเนื้อครับ เนื้อล้วน
และอีกอันหนึ่งคืออะไร คือด้านคอครับ คอที่มีเอ็น ใช่
และอันนี้ก็คือเอ็นล้วนที่เลาะออกมาเอ็นล้วนที่เลาะออกมา
จากพอ ไซส์ ประมาณเนี้ยครับ มีสามอย่าง นี้เลยหรือเปล่าครับที่ขายตอนนั้น
ไซส์นี้เลยเหรอ ใช่ ครับผม สามไม้ร้อย ส่วนใหญ่คนมาซื้อก็ร้อยหนึ่งเลย
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งสมัยก่อน อ๋อนี่เป็นเทคนิคที่ดี แล้วสุดยอดเลย
ได้ยินมาอย่างนี้ค่ะพี่ป้องครับวันแรกขายได้หมื่นกว่าบาทใช่ไหม
ครับ สามเดือน จับเงินล้าน เฮ้ย จริงไหมคะ ครับ ออกรถได้
ออกรถได้ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าภายในสามเดือน
ก็สามารถออกรถกระบะได้เลยเคล็ดลับก็คือคุณตานและคุณเก่ง
ขายปลาหมึกย่างท่ามกลางกลุ่มคนหมู่มากที่มารวมตัวกันนั่นเองล่ะครับ
จนสามารถสร้างรายได้ขั้นต่ำหนึ่งหมื่นบาทขึ้นไปทุกวัน
คูณเก้าสิบวันหรือประมาณสามเดือนก็จับเงินล้านได้แล้วล่ะครับ
เมื่อมีเงินล้านก็นำมาลงทุนซื้อรถกระบะ
โดยไม่ต้องพึ่งรถสามล้อเครื่องที่เช่ามาเพื่อจับจ่ายซื้อของ
ค้นของเป็นประจำทุกวันอีกต่อไป
เรามาพูดถึงเรื่องของเคล็ดลับในการขายหน่อยดีกว่า
เพราะว่าจริงนะใบตองเป็นคนชอบทานปลาหมึกย่าง
แต่ปลาหมึกย่างอะความอร่อยอยู่ตรงไหนคะนี่น้ำจิ้มใช่ไหมคะ
อย่างนี้ได้สูตรปลาหมึกกับน้ำจิ้มมาจากไหนยังไงคะ
ได้มาจากรุ่นพี่คนหนึ่ง ค่ะแล้วก็ตอนหลังก็มาดัดแปลงเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อย อ๋อ ค่ะ ครับ
ก็คือมาปรับสูตรให้เป็นของเราเอง เราปรับให้เพิ่มหวานเค็มมันยังไงครับที่ที่เราชอบ
คือให้รสจัดมากขึ้นเรื่อย ใช่ รสมันต้องจัด ให้รสจัดเข้มข้นแล้วตัวปลาหมึกอย่างเงี้ย
ต้องกรอบต้องสะอาดต้องไม่เหม็นคาว งั้นขอบุกไปดูเคล็ดลับของคุณเก่งคุณตาลครับว่าไม่ดีอย่างไร
ทำให้ปลาหมึกนั้นอร่อยไปดูกันเลย
ใครอยากเป็นเศรษฐีตามไปดูเคล็ดลับดีที่คุณเก่งเตรียมมาเผยกันที่ตลาดอินดี้กันได้เลยครับ
ถึงทำให้ลูกค้าตี๊ดใจจนจับเงินล้านได้ภายในสามเดือนครับ
เรื่องปลาหมึกร้านเขาจะเตรียมไว้ให้ครับเขาจะคัดไว้ให้ตามที่ผมต้องการคือสด
ผมใช้คอใหญ่คอเล็กผมไม่ใช้ปากผมใช้ปากใหญ่
หึกไข่ต้องสดไข่ต้องเป็นไข่แก่เยอะ
โหอย่างนี้นี่เองล่ะครับ
เลือกแต่ปลาหมึกข้อใหญ่ปากใหญ่ไข่แก่
มีน่าล่ะครับลูกค้าถึงได้ติดอกติดใจ
กลับมาซื้อกันใหม่แทบทุกราย
อันนี้เรื่องกรอบเรื่องเด้งนี่ผมต้องเอาไปซาวเกลือนะ
พอผมได้หมึกปุ๊บผมก็ต้องทำการแกะก่อนพี่นะ
แล้วก็เทใส่กระมังแช่ปลาหมึกให้ละลาย
ละลายเสร็จแล้วต้องล้างน้ำให้สะอาดก่อนหนึ่งน้ำ
แล้วก็ต้องแยกชิ้นส่วนนี้ต้องห่างหงหั่นไปตามใจเรา

แล้วเราก็ต้องไปนั่งล้างน้ำเปล่าอีกสองน้ำสามน้ำ
ว่าแต่พี่เก่งครับแล้วทำยังไงให้ปลาหมึกมันกรอบ
มันเด้งดึงดังดึงดังได้ขนาดนี้ล่ะครับ
หมึกเหี่ยวเจอเกลือไปสดหมดรับประกัน
แหมเคล็ดลับมาแบบรัวแบบไม่มีกั๊กกันเลยทีเดียว
เสร็จจากขั้นตอนการเลือกและเตรียมปลาหมึกแล้ว
คราวนี้มาถึงขั้นตอนการย่างกันบ้างดีกว่าครับ
เห็นง่ายแบบนี้เนี่ยแต่ก็แอบมีเคล็ดลับด้วยเหมือนกันนะ
เพราะพี่เก่งเขาจะเอาปลาหมึกจุ่มลงไปในซีอิ๊วฝาเขียวก่อน
เพื่อถนอมปลาหมึกจากนั้นก็เอาไปย่างให้สุกไว้ก่อนประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
พอลูกค้ามาซื้อก็ค่อยย่างเพิ่มอีกที
ซื้อหนวดค่ะเพราะว่ามันเคี้ยวแบบกรุบดีอะค่ะ
ก็ดูแล้วมันน่ากินแล้วดูมันสะอาดมากอะค่ะ
แฟนเป็นคนชอบกินปลาหมึกอยู่แล้วค่ะ ก็เลยเออเห็นแล้วก็เลยแวะมาซื้อให้เขา
เพราะร้านนี้เขาดูสดดูแบบสะอาดดีค่ะดูแบบดูน่ากินดี
โอ้โห ดูสิครับคุณผู้ชมมันเหลืองและดูกรอบเด้งน่าทานมากๆเลยล่ะครับ
ยิ่งกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดแซ่บโอ้โหฟินฟินโอ้แม่เจ้า
มีเคล็ดลับแบบนี้เองนะถึงได้มัดใจลูกค้าได้อยู่หมัดเลยนะครับ
และไม่แปลกใจครับที่บอกว่ามีรายได้นี่เป็นกรอบเป็นกรรม
เป็นกำเลยเหรอคะ เป็นกำเลย โอ้โหนี่สองคนนี่เศรษฐีเงินล้านนะเนี่ย
ถามว่าการมีเงินนะผมสามารถทำให้ชีวิตผมมีเงินมาสี่รอบใหญ่ๆแล้ว
ครับ สี่รอบ ผมเล่นการพนันหมดพี่
กลับมาคุยกับคุณเก่งและคุณตาลเศรษฐีป้ายแดงของเราในวันนี้กันต่อดีกว่าครับ
ก่อนหน้านี้คุณเก่งบอกว่าขายปลาหมึกจนจับเงินล้านมาได้ถึงสี่รอบ
แต่ก็หมดตัวไปทั้งสี่หนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นล่ะครับคุณเก่ง
ถามว่าการมีเงินนะผมสามารถทำให้ชีวิตผมมีเงินมาสี่รอบใหญ่ๆแล้ว

สี่รอบ ผมเล่นการพนันหมดพี่
พูดให้เป็นวิทยาทานเลยนะต่อให้คุณจะสำเร็จมาขนาดไหน
เมื่อคุณไปเล่นการพนันแพ้ภายการพนันหมดพี่ชีวิตกลับมาติดลบ

จากเคยมีหลายๆร้านเงินเก็บหลายๆร้านกลับมา หมดค่ะ

อันนี้เป็นเป็นบทเรียนเนอะเป็นวิทยาธารเลยนะครับว่า

อยากรู้ว่าอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราตัดสินใจเลิกเล่นการพนัน
แฟนนี่แหละครับ เสียเขาไปแล้วพี่ ฮะ โอ้อ๋อ

ในวันที่เหมือนกับว่าเราต้องตัดสินใจเลิกกับเขาเพราะการพนันนะครับ
ใจร้อนแล้วก็เรื่องที่เขาเล่นไม่เลิกนี่นะ ครับ
จนเราตัดสินใจว่าถ้าเขาไม่เลิกการพนันก็เลิกกับเรา

ก็สุดแล้วแต่ว่าก็คือก็ห่วงมันความผูกพันนะคะ
อยากเห็นเขาได้ทีมีความสุขเหมือนกัน
แล้วตอนนี้ความสัมพันธ์ขออนุญาตนะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ดีขึ้นเป็นอะไร

เขาเรียกว่าเป็นคู่หูแล้วกันเป็น partner
ใช่ไหมคะในการช่วยกันทำมาหากินหาเงินเนอะ
ปรับปรุง ครับ ปรับปรุงใหม่อืม

ให้กำลังใจปรบมือหน่อย ค่ะ เรื่องอดีตนะครับเราไม่สามารถ
เรียนและก็เริ่มใหม่ได้นะครับ

หลงลู่หลงทางพี่ ทุกคนนะครับ ค่ะ
การพนันนี่ใครทำให้ใครรวย
ก็ต้องอดทนนะคะ ทุกคนแย่หมด ครับ อืม
คิดทำอะไรคิดเยอะๆให้ ใจเย็นๆนะคะ อืม

ตอนนี้หนูขายอยู่สองสาขาค่ะ
ที่คุณเก่งก็คือที่อินดี้ดาวคนอง ครับ
เปิดตอนห้าโมงเย็นถึง ห้าทุ่มค่ะ ห้าทุ่ม
แล้วก็ร้านหนูอยู่ที่ตลาดสายใต้
เปิดเวลาเดียวกันห้าโมงถึงห้าทุ่มเหมือนกัน

เผยเคล็ดลับการทำเงินเด็ดนะครับ
และประสบการณ์ดีให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ด้วยนะ

นะครับ คุณผู้ชมครับขยันเอาไว้นะยังไงก็ไม่อดนะฮะขอบคุณ ค่ะ
แต่สำคัญครับถ้าอยากจะรวยทางรัฐครับ
ไปเช็คที่ร้านเราครับยังไงว่ามีเสาเนี่ยตั้งอยู่กลางร้าน
หรือว่าคร่อมร้านอยู่หรือเปล่า เอางี้ละกันครับพี่ป้องครับ
ถ้าเกิดว่าร้านของเขามีเสาอยู่กลางร้านทำไงล่ะครับ
ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าสินแสชัยนะฮะ
จะนำศาสตร์พลังแห่งห่วงจุ้ยมาช่วยเปลี่ยนดวงชะตาของคุณ
ให้เห็งปังรวยไปชมกันเลย ไปค่ะ
ได้เวลาที่สินแสชัยจะนำศาสตร์พลังแห่งห่วงจุ้ย
มาช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าให้ร่ำรวยกันอีกครั้ง
ที่เต็มไปด้วยของกินของฝากของดีมากมายครับ
ร้านค้าไหนจะเป็นผู้โชคดีไปติดตามกันเลยครับ
และร้านยุ้ยของกินของฝากที่ขายขนมขบเคี้ยวทุกชนิดร้านนี้
ก็คือแม่ค้าผู้โชคดีที่สินแสชัย
จะดูห่วงจุ้ยให้แบบฟรี
ซึ่งคุณผู้ชมเองก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหร้านนี้น่าสนใจ
ดูแล้วนะเนี่ยพลังมันนางเอกเลยนะ

เพราะฉะนั้นเจ้าของร้านที่นี่นะครับผมบอกให้นะ

อย่างพื้นๆนะคะ อย่างพื้นๆก็คือหมื่นกว่าบาท โอ้โห
ที่ดีที่สุดคือโควิดช่วงโควิดช่วงนั้นนะ
วันเดียวหลักแสนหลักแสน
โอ้โหโควิดก็ทำอะไรร้านนี้ไม่ได้ล่ะครับเนี่ย
ขายได้สูงสุดวันหนึ่งเป็นแสน
ร้านนี้เนี่ยจะต้องมีเคล็ดลับห่วงจุ้ยอะไรดี
แน่เลยใช่ไหมล่ะครับสินแสชัย
ท่านผู้ชมร้านนี้ไม่ธรรมดา
บังเอิญเนี่ยเขาเอาหายมาวางสามใบ
หายสามใบนี่ก็แปลว่าฟ้ามนุษย์และดิน
เพราะฉะนั้นเขาเก็บตังค์ได้ระหว่างฟ้ามนุษย์และดิน
ก็คือในทุกสภาวะรู้จักใช้รู้จักกับกระเม็ดกระแหม่ในการใช้
ฝั่งนี้ทิศเหนือเก็บกักน้ำ
เพราะฉะนั้นไม่ให้เงินมันไหลมาพิงมาทางทิศนั้น
เพราะฉะนั้นไผ่จะเป็นตัวเก็บกักข้างในซ่อนไฟอีก

อันนี้คือเป็นหลักศาสตร์ฮวงจุ้ยที่ดีเลยครับ
หายที่ข้างในซ่อนไฟ
อันนี้นะครับพลังหมูกุ้ยยังกลัวเลยครับ

ว่าแค่นำหายมาประดับไว้
จะช่วยให้การค้าร่ำรวยมากยิ่งขึ้น

หรือเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชม

ท่านผู้ชมครับมีจุดที่

เพราะว่าเราเดินเข้ามาเนี่ยจะไปเจอ
สี่เสาถ้าเป็นเสาเดียว
นี่เจ๊งเลยนะครับเจ๊งเลยนะครับ

เพราะว่าสี่เสาเนี่ยมันเหมือนเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
ที่หากินให้กับเราอยู่เฉย

กระจกเงาไปครอบคลุมมัน

แต่อันนี้ไม่ต้องแก้มันดีอยู่แล้ว

ลับความร่ำรวยฟังไม่ทันไม่เป็นไร

เพราะสินแสชัยอยากจะแบ่งปัน

เรื่องแรกใครที่อยากค้าขายร่ำรวย

เพราะหายจะเป็นตัวแทนของดิน

ซึ่งถือว่าเป็นทรัพย์ที่กำลังไหลเข้ามา

ส่วนเรื่องที่สองหากร้านค้าของคุณผู้ชม

เป็นเครื่องมือทำมาหากินแทนเรา
แต่ถ้าหากใครมีเสาแท่งเดียวโดด

เพราะจะยิ่งซวยไปกันใหญ่ดี
ตลาดด่าเอาได้นะครับเพียงแค่หากระจกมาติดไว้โดยรอบ
เพื่ออำพลางเสมือนว่าสถานที่แห่งนี้ไม่มีเสา
เพียงเท่านี้ก็จะช่วยให้การค้าขายของคุณปังแล้วล่ะครับ
ท่านผู้ชมเอาไปปรับใช้ดูรับรองรู้เรื่อง
เป็นเศรษฐีป้ายแดงแน่นอน นี่เห็นไหมล่ะครับว่าไม่ยากเลยนะฮะ
เพราะว่าสินแสชัยมีคำตอบให้เราแล้วทำก่อนรวยก่อน

เพราะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะสามารถปลดหนี้สิบล้านได้ภายในหนึ่งปี
สักครู่เดียวครับ
คุณเคยมีปัญหาเรื่องการกินหมูกระทะแล้วต้องนั่งย่างเองจนไหม้
กลิ่นติดเสื้อผ้าจนคนข้างรังเกียจหรืออยากกินจนใจจะขาด
แต่ไม่มีเวลาออกไปนั่งที่ร้านหรือไม่ ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไป
หากคุณใช้บริการย่างให้ ย่างให้หมูกระทะไม่ต้องย่างเอง

และนี่แหละครับคือร้านหมูกระทะสะดวก เรียกว่าสะดวกกินรูปแบบใหม่ดีกว่าครับ
เป็นร้านที่ไม่ต้องนั่งย่างเองให้หัวเหม็นจนคนรู้จักเย็นชาใส่เพราะเขาจะย่างมาให้
เสิร์ฟในกล่องพร้อมทานกินได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะริมถนนบนสะพานลอยในออฟฟิศหรือตามสี่แยกตอนรถติด
แถมยังมีบริการแบบเดริเวอรี่ครอบคลุมทุกแอปพลิเคชันอีกด้วยล่ะครับ
ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากหนึ่งสมองสองมือของชายที่มีชื่อว่ามณฑลทองคำ
ที่ทำให้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้บริโภคจนเป็นกระแสโด่งดังในเวลาอันรวดเร็ว
นี่แหละครับจุดเด่นของร้านย่างให้จนปัจจุบันขยายกิจการไปกว่าสองร้อยแห่ง
การันตีความอร่อยทุกสาขาครับ โอ้โห อุ้ยหมูกระทะอะไรคะเนี่ย เป็นไง
ไม่ต้องมานั่งย่างเองให้หัวหมงหัวเหม็นสาวๆชอบนะคะ อ่า เพราะว่าเขาย่างให้
อยากกินแล้วอยากกินแล้วกินเลยได้ไหมเดี๋ยวยังกินไม่ได้ครับ
คุณต้องรอเจ้าของกับพี่ชายสุดหล่อของผมก่อน อืม ฮะ ยังไง ฮะ ยังไงยังไง
สวัสดีครับพี่ครับพี่เข้ามาได้แล้วครับพี่ครับโอเคครับนี่ เฮีย
คุยกับใครครับ คุณพี่ชายผมครับเขาบอกว่าจะมาขอนี่มาเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ สวัสดีจริงนะฮะ ขอต้อนรับ นี่เลยครับเลยโอ้นึกว่าใคร อัน
พี่อั๋นภูวนาถนะครับ และคุณมนต์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีอยากให้ทุกคนทราบโดยทั่วกัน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
อาหารหลักของคนไทยนะ ที่เขาบอกว่าหมูกระทะจะ เยียวยาทุกสิ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะนึกอะไรไม่ออกหมูกระทะไปก่อน เมื่อคุย่ กับเขาเพียงแต่ว่าหมูกระทะที่เยอะทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จอันนั้นน่า สนใจ อืม ค่ะ ใช ค่ะอืมอ่า จริงๆพูด มาขนาดนี้อยากรู้แล้วว่า ย่างให้เนี่ยก็คือย่างให้ทานโดยเราไม่ต้อง ไปย่าง เองเหรอคะค่ะ จริงครับอ่า ครับ ย่างให้เลยต้องครับ คือ คือการแก้ไขปัญหาให้กับผู้คนครับ มีคนเคยบอกว่าถ้าแก้ไขปัญหาให้กับผู้คนได้เราจะ รวย ผมก็เลยคิดง่ายๆว่าสาวๆนี่ไม่อยากผมเหม็นผู้ชายที่แบบขี้เกียจย่าง เอาง่ายๆเลยคือ อะ อ๋อจริง ค่ะ อ่าใช่
อันนี้เป็นรวมครับรวมประเทศครับก็คือรวมหมูกระทะเอเชียครับ
แล้วก็จะมีหมูกระทะญี่ปุ่นหมูกระทะไทยนะฮะ
หมูกระทะหมาล่าจีนครับแล้วก็หมูกระทะเกาหลีครับ
อยู่ในนี้รวมกัน ค่ะ อันนี้คือชุดรวมครับและนี่ก็จะเป็นชุดแยกครับ
น้ำจิ้มก็จะแตกต่างกันไปครับอันนี้เป็นเป็นตัวใหม่ที่เราจะยังยังไม่ได้ออกนะครับ
ก็คือเป็นตัวทะเลครับ ทะเลออกซี่ครับเป็นมาจากประเทศออก ที่มีกุ้ง
นี่คือเป็นซอสตัวใหม่ที่เราคิดขึ้นมา ที่ขายดีสุดก็คือจะเป็นสี่ตัวนี้แหละครับ ครับ
ถามเรื่องรายได้ก่อนเลยไม่ได้สนใจเรื่องเงินนะแต่สนใจ
เอาแบบไม่เกรงใจกันเลยนะค่ะสาขาหนึ่งเนี่ยต่อเดือนเนี่ยรายได้ประมาณเท่าไหร่
เอาเป็นสาขาหลักของเราดีกว่านะครับ ได้ค่ะ
นักงานสองคนหน้าร้านประมาณ ไม่เกินสองไม่ถึงสองเมตรครับครับ
รายได้เดือนล่าสุดนี่ก็น่าจะเกือบล้านครับ

ตอนนี้สามเดือนเนี่ยก็คือเอาพ่อ

เดี๋ยวนะกุมภามีนาเมษาอันนี้

ทั้งหมดเลย ช่วงโควิดคนอื่นเขาระเนระนาด เท่าเลยครับ

ไอเดียทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นมาจากอะไร

จุดเริ่มต้นนี่มันไม่ได้สวยงามหรอกครับก็เป็นหนี้ครับแล้วก็หนีหนี้ไปอยู่ต่างจังหวัด
ครับแล้วก็เกิดจากการที่ตัวเองอะหลงผิดไปเล่นการพนันครับ
คือตอนนั้นเอาตรงคือติดหนี้จากเล่นการพนันเลยครับ
ผมไม่อาจที่จะพูดเรื่องนี้ครับเอาจริงจริงขออนุญาตนะ
ตอนนั้นอะเป็นหนี้เยอะขนาดไหน สิบล้านครับ สิบล้าน
ที่ดินก็ต้องจำนอง ทำไมเราถึงอยู่ในจุดนั้น
แล้วมีอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเราหลังจากผมหนีหนี้ไปเนี่ย
อยู่ชนบุรีนะครับก็สู้ตัวเองก็คือหาเงินส่งให้ที่บ้าน
อืม ผมก็ขายข้าวเหนียวหมูย่างหน้าบ้านแต่เป็นหมูย่างเยอะ
เป็นหัวทำนี้นะฮะแล้วก็เอาอุปกรณ์โทรศัพท์ที่เรามีเมื่อก่อน
ร้านโทรศัพท์ เอามาไลฟ์สดขาย ค่ะ แล้วตอนที่โดนทวงหนี้ตอนนั้นเห็น
บอกเขาทวงโหดร้ายแค่ไหน ทวงในไลฟ์สดเลยครับทุกอย่าง
เรียกว่าถึงขั้นเคยคิดจะ ฆ่าตัวตาย ครับ
เห็นว่าอีกนิดเดียวอะอีกนิดเดียวจะจะทำแล้วอะ
คือผมก่อนผมจะรับเลี้ยงเด็กเด็กเกเลที่ไม่มีที่ไปเนี่ยผม
เอามาดูแลแต่เด็กคนนี้ก็คือเอาแบบว่าทอดไข่
แต่คุณก็บอกว่าทอดไข่เสร็จแล้วพี่โอมากินไข่เจียวสิเสร็จแล้ว
สุดท้ายก็ลงมาแล้วก็ไปกินแล้วก็กินทั้งน้ำตา
คุณคิดอะไรอยู่ฮะ ก็ ผมคิดว่าก็ต้องสู้อะฮะ ครับ
บางทีก็บางทีผมนั่งอยู่หน้าบ้านแล้วมองคนเห็นคนที่เขาเก็บของขาย
หรือแม้แต่คนที่เขาเขาก็มีชีวิตในเส้นทางที่ต้องสู้ชีวิตของเขา
เราก็คือผ่านมาจุดนี้ได้มันก็ยังครบสามสิบสองไง
ทำไมเราจะไม่สู้ ก็ลุกขึ้นมาผมโทรไปหาแม่ที่บ้าน
แม่เดี๋ยวผมกลับไปอยู่บ้านนะไปช่วยแม่ขายก๋วยเตี๋ยวก็ได้
แล้วก็ไปไลฟ์สดขายอุปกรณ์ แค่นั้นเอา อืม
แล้วพอกลับมาก็มาช่วยคุณแม่ก่อน มาช่วยแม่ครับ
ช่วยคุณแม่ไปสักพักหนึ่งแล้วก็แม่ป่วยครับเป็นโรคหัวใจ โอ้แม่ป่วย
อืมเข้าโรงพยาบาลขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ก็ไปขอกับคนที่เขาเช่าที่อะ
บอกเขาว่าผมอยากได้ค่ามัดจำที่คืน คือแม่ผมป่วยเข้าโรงพยาบาลนะ อืม
อืมเขาบอกไม่ให้อืมอยากอยากได้ต้องมาขายให้ครบอืม
สุดท้ายก็ก็เลยก็เลยผมไปกินสเต็กร้านหนึ่ง
มองมาน่าสนใจเฮ้ยไม่มีใครเอาหมูกระทะไปย่างบนเตา
ผมก็เลยคิดแบบนี้ขึ้นมาก็เลยไปเอาเคาน์เตอร์เก่าหลังบ้านนะฮะ
เคาน์เตอร์ที่แบบเก่าแล้วก็เตาเตาเหมือนเตาย่างหนมเบื้องฮะ
ครับ เอามาทำประกอบแล้วก็ลองทำแบบเนี้ยหมูกระทะลองทำ อืม
ก็ผมบอกเขาว่าขอขายแบบนี้ได้ไหม
มันทำง่ายดีแล้วผมก็เดี๋ยวผมก็ถ้าเกิดขายอีกสองเดือนผมก็จะเลิก
ค่ะ อืมวันแรกโอ้โห อืม วันแรกรายได้ครับ
แรกหมื่นหมื่นสองครับ ใช่ครับ หลักหมื่นเลยเหรอ
ก็ถือว่าดีเลย วันแรกขายดีเลยคนก็แถวเราซื้อผมมีรูปด้วยเก็บไปหมดใช่ฮะ เอาแล้วมัน
คือคือผมเนี่ยผมไปโพสต์ในกลุ่มบ้านเกิดว่า
คุณเส้นทางมันไม่มีที่จอดรถพื้นที่ตรงนั้นมันก็เป็นทำเลที่ไม่ค่อยดี

บอกตรงแต่ว่ามันมีข้อดีของมันคือมันเป็นแหล่งชุมชน

ยังครับเป็นกล่องพลาสติกแบบว่าแบบกล่องโง่ฮะ

ใช่เปิดยูทูปดูแล้วก็ลองคิดขึ้นมา

ย่างให้แล้วก็เข้าไปดูว่าจะตั้งชื่ออะไรดี

ใช่ครับอันนี้เป็นเป็น keyword ที่มันแบบว่าจำง่าย
แล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบคำว่าย่างให้มันก็เลยไปน่าจดจำ
เดี๋ยวนะแล้วน้ำจิ้มน้ำจ้มอะไรอย่างเงี้ย

แบบว่า เราเป็นคนทำอาหาร อยู่แล้วอะ ที่เราชอบไม่เป็นครับไม่ค่อยไม่ค่อยทำครับ

จะได้น้ำจิ้มสูตรเด็ดของเราเนี่ยก็โอ้โห
นานนะครับแต่ว่าเราก็ทดลองจากคำติชมลูกค้านะครับ

ถ้าเราแก้ไขได้เราก็จะยิ่งพัฒนามันไปเรื่อย
แต่ถ้าเราไปเถียงลูกค้าก็คือการเถียงเงินตัวเอง

ผมก็จะขอโทษครับขอบคุณครับ
จากการครับปรับปรุงครับแก้ไขครับ พี่หาดวันแรก

ทุกวันใช่ไหมไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาตลอด อันนี้สำคัญ
อยากบอกอะไรกับคุณแม่ในวันนี้บ้างครับ ครับ
ก็ผมก็ทำหน้าที่ลูกชายได้ดีที่สุดนะครับ
ก็คือว่า คือผม ผมอยากให้แม่ผมไปไหนแล้วก็ไม่อายใคร
อยากให้แม่อยู่บ้านแล้วไม่กล้าเจอใครเพราะว่าไม่มีเงิน
ผมอยากให้แม่มีเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนกินข้าวกับเพื่อนแล้วก็มีความสุข

และคุณแม่คุณมนต์นะครับก็มีอะไรที่อยากจะบอกคุณมนต์เหมือนกัน

ใจแต่ไม่เคยบอกลูกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มีใช้มีกินทุกวันนี้
แม้กระทั่งอาหารยายแม้กระทั่ง อาหารเสริม
ยายทุกอย่างก็คือมาจากเงินของโอหมด
คุณผู้ชมครับในระหว่างที่คุณมนต์กำลังชมวิทยาอยู่นั้น
ทีมงานได้ส่งซิกสื่อสารกับเหล่าพิธีกรว่า

ที่นั่งรอลูกชายอยู่ในห้องรับรอง
ที่ปกติแล้วไม่กล้าแสดงออกต่อหน้าลูก

เข้ามาแสดงความรู้สึกเซอร์ไพรส์สดกันในสตูดิโอ
แบบไม่ให้คุณมนต์นั้นได้ทันตั้งตัวครับ
และนี่ครับคุณแม่ของคุณมนต์นะครับ
ไหนก็มาแล้วคุณแม่มีอะไรจะคุยกับคุณลูกหน่อยครับ
อยู่ในวิทยาแล้วบอกต่อหน้าเลยดีกว่าคุณแม่

เลี้ยงหลายชีวิตที่ที่บ้านนะคะ
ให้ลูกเจริญต่อไปเจริญยิ่งกว่านี้
คุณแม่ภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้แค่ไหน

ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเราวันนี้เหมือนกัน
คุณแม่ครับในวันที่คุณลูกเขามีปัญหามากอะครับ

ก็ลูกคนนี้ไม่ต้องบอกอะไร
เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่รู้

ปกติก็จะมองหน้าก็รู้ใจกันแล้ว
ไม่เคยมาก่อนไม่เคยมาอะไรกัน

และยังมีอีกหนึ่งกำลังใจนะครับ
ให้คุณมนต์นะฮะและบอกว่าเป็นคนในวงการด้วย

สำหรับพี่มณฑลนะคะหญิงลีได้รู้จักผ่าน
เจ๊มัดเขียงหมูนะคะก็เป็นคนบ้านเดียวกันกับหญิงลี
สำหรับสิ่งที่หญิงลีจะฝากถึงพี่มนต์นะคะ
ก็คือว่าพี่คนนี้

สองคิดค้นไม่หยุดนิ่ง
สามเป็นคนที่แบ่งปันแล้วก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ

เติมเต็มให้ชีวิตได้ทดแทนในสิ่งที่เราเหนื่อย

สุดยอด ขอบคุณคุณหญิงลีนะครับขอบคุณ โอ้โหต้องขอบคุณ นะคะใช่
กับผู้ชมนะหรือใครที่อยากจะมีธุรกิจ

ถ้าทุกคนไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเพื่อเอาชีวิตรอดก็จะไม่รอด
ทำให้มันจนกว่าจะเจอความสำเร็จนะฮะไปถึงเป้าหมายเหมือนที่ผมทำ ครับ

ครับ ปรบมือ
นี่เป็นอีกหนึ่งบุคคลต้นแบบเลยนะคะต้องขอชื่นชมคุณมนต์มากเลย
ทั้งหมดนี้เกิดจากความกล้าอย่างที่พี่อันบอกไปก็คือเขาคิดและเขาลงมือทำเลย
สำหรับใครที่ดูรายการเศรษฐีป้ายแดงตอนนี้อยู่คุณน่าจะอยากรู้ว่าขายแฟรนไชส์ไหมคะ
ขายครับขายครับ ยังขายอยู่ด้วยครับ ค่ะขายอยู่ด้วย ราคายังไงบ้าง
ก็ปกติแฟรนไชส์ย่างให้เริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบเก้า บาทครับ แล้วก็แสนสองครับ แล้วก็แสนหกหมื่นเก้าพันแล้วก็ สาม ล้านครับ ค่ะ
ขึ้นอยู่ตามขนาด สามล้านแปลว่าเป็นอันนั้นคือเป็นร้านเลย เป็นบุฟเฟ่เลยครับเราเพิ่งเปิดร้านต้นแบบที่สะพานใหม่ตอนนี้ก็ไปกินกันได้ครับ
คือผมอยากให้คนที่อยากจะมีอาชีพอะครับผมอยากจะเขาเรียกว่าอาจจะใช้คำว่าส่งต่อความสำเร็จก็ได้
แต่ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยที่คิดขึ้นมาแบบลุกขึ้นมาสู้ชีวิตครับ
ผมก็เลยคิดว่าจะคิดราคาอุปกรณ์ของผมเนี่ย

สิบเปอร์เซ็นต์ และคนตกงานก็จะลดให้อีกครับ

คือใครซื้อแฟนชายแล้วบอกว่าดูรายการเศรษฐีป้ายแดง
ลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือ สามหมื่น
เก้า บาท อย่างนี้เลย ถ้าเกิดคุณบอกว่าตอนนี้ตกงาน

อาจจะเข้าเนื้อผมนิดแต่ผมยินดีที่จะจ่ายให้เพื่อให้คนไปสร้างอาชีพครับ

ใครที่ดูรายการของเราอยู่ตอนนี้คุณจะได้เคาน์เตอร์แบบนี้ไปเลย
ในราคาลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะคุณผู้ชม
เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณย่างให้และขอบคุณคุณมนต์มากนะครับ
ขอบคุณนะครับคุณบอลครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องขอตัวแบบว่าจะไปกินย่างให้

เจอกันใหม่นะครับวันอาทิตย์หน้านะครับเวลาเดิมห้าโมงเย็นนะครับ

ไปแล้ว ไปเลย